เรามาถอดบทเรียนกันหน่อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวรำพูเมื่อวานนี้นะฮะ
พัฒนาเด็กเล็กก็เหมือนกับโรงเรียนของเด็กเล็กนั่นแหละ

คือความจริงมันต้องถอดบทเรียนกันหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
แม้แต่การแก้ไขสถานการณ์เวลาที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะ

ช่วงเวลาที่คนร้ายก่อเหตุเมื่อวานนี้และยังจับคนร้ายไม่ได้ยังตามไม่เจอ
ก่อนที่จะไปเห็นคนร้ายยิงตัวตายที่บ้านของคนร้ายนะ
โรงเรียนที่เขาอยู่ใกล้ๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เขาทราบข่าวนะครับเขาทราบ
ข่าวเขารีบพาเด็กนักเรียนของโรงเรียนเนี่ยไปอยู่ในที่ปลอดภัยทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ
เร็วเร็ว มีอยู่กี่คนครับ กี่คน มาพี่พี่ไปเร็ว พี่ เอาเร็วเร็วเร็ว หมดโรงเรียนหรือยังเนี่ย หมดหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกันเอาเร็ว เอาเด็กไปก่อนเอาเด็กไปก่อน
นี่ฮะคุณครูให้เด็กๆขึ้นรถนะครับ ดูแล้วชั้นประถมทั้งนั้นเลย ตัวนิดเดียวนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่โรงเรียนโนนสวาดหนองไพบูลย์นะครับที่หนองบัวลำพูนะฮะ อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อุทัยสวรรค์ นี่นะฮะตอนนี้กำลังอพยพเด็กขึ้นรถกระบะสองคันนะครับ
เด็กนักเรียนมีอยู่หกสิบกว่าคนนะฮะนี่นะฮะ เพื่อไปอยู่ที่โรงโม่หินต้อยติ่ง
ในพื้นที่ตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลาง หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายเนี่ย
ไปทำร้ายเด็ก ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์ แล้วก็ ขับรถกระบะหลบหนีออกไป
ไปก่อเหตุอีกยังจับไม่ได้นี่ฮะคุณครูเขาก็ พาเด็กนักเรียนเนี่ยขึ้นรถกระบะสองคันเลย
คือรถกระบะของโรงโม่หินนะฮะที่เขามารับนะฮะ ตอนนั้นก็เป็นไปด้วยความชุลมุนวุ่นวาย ค่ะ
แต่ครูกับชาวบ้านก็ช่วยกันบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะครับ
ให้เด็กนักเรียนผู้ชายขึ้นกระบะด้านหลังเด็กนักเรียนผู้หญิงขึ้นกระบะด้านหน้า นะ
แล้วก็พากันไปนะครับท่านผู้ชมครับ รถกระบะสองคันก็ทยอยนะฮะ
ทยอยมารับมาส่งมารับมาส่ง พาเด็กนักเรียนจากโรงเรียนโนนสวาทหนองไพบูลย์เนี่ย
ไปที่โรงโม่หินต้อยติ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนสามกิโลเมตรกว่า
ซึ่งโรงเรียนโนนสวาทหนองไผ่บูลอยู่ห่างจากศูนย์เด็กเล็กอุทัยสวรรค์ที่เกิดเหตุเจ็ดกิโลเมตร
นี่ครับ พาเด็กนักเรียนไปได้หมดนะฮะไปอยู่ที่โรงโม่หินได้หมดเลย
จนกระทั่งเหตุการณ์คลี่คลาย
เพราะคุณครูบอกว่ายังไงก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนหลังจากรู้ข่าวเนี่ยประมาทไม่ได้
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา ไปที่โรงเรียนโนนสวัสดิ์หนองไผ่บูรณ์นะครับ
วันนี้ทางโรงเรียนสั่งปิดเทอมไปเลยนะฮะ
เนื่องจากถ้าเปิดเรียนวันนี้ต้องมาเรียนวันสุดท้ายอยู่แล้ว
ทางโรงเรียนก็เลยบอกงั้นปิดไปเลยก็แล้วกันหลังจากเกิดเหตุเมื่อวาน
คุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้สองคนนะครับบอกว่าปกติที่โรงเรียนแห่งนี้มีเด็กนักเรียนตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหก หกสิบกว่าคน
จุดเกิดเหตุเจ็ดกิโลเมตร ก็เลยตัดสินใจแจ้งเด็กนักเรียนบอกเก็บข้าวเก็บของเลยลูก แล้วก็ลงมาจากห้องเรียนนะฮะทีแรกเนี่ย
ให้ปิดประตูล็อกให้แน่นหนาก่อนเพื่อความปลอดภัย
แต่ก็เกรงว่าเกิดคนร้ายเข้ามาก็จะไม่ปลอดภัย
เลยประสานไปหาโรงโม่หินต้อยติ่งที่อยู่ห่างจากโรงเรียนสามกิโลเมตรกว่า
ขอรถกระบะมาพาเด็กไปอยู่ที่โรงโม่เพื่อความปลอดภัยได้ไหม
ทางโรงโม่หินรีบส่งกระบะมาสองคันนะฮะ
ก็มารับเด็กอยู่สองรอบนะครับใช้เวลาแบบรวดเร็วมากนะครับ
ก็สามารถพาเด็กนักเรียนทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่โรงโม่หินได้
คุณครูบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้สติอย่างเดียว
แม้ว่าการควบคุมเด็กเล็กจะเป็นเรื่องยาก
แต่ครูต้องทำทุกวิถีทางให้เด็กเข้าใจแล้วก็ให้ความร่วมมือ

ตอนนั้นเหมือนจะมีได้ยินข่าวว่าเขากำลังมุ่งหน้ามาทางโรงเรียนบ้าน โนนสวัสดิ์หนองไพบูลย์ค่ะ จากเพจเฟซบุ๊ก ใช่ ค่ะ ใช่ครับ จาก เฟซบุ๊ก เลยครับก็เลยแบบว่าหวาด กลัวมากเลยครับ ว่าตอน นั้นยังไม่ได้ออกจากพื้นที่เลยครับตอนนั้น ค่ะแล้วก็รถรถลงโม่หินก็เลยเข้ามาพอดีมามาทั้งหมดสองคันค่ะก็ มาพร้อมกับคุณโต้งแล้วก็คนขับรถอีกหนึ่งคันมามาช่วยเด็กไปไป รอบแรกเราจะเอาปหนึ่งสองสามไปก่อนค่ะ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ คืนนี้ต้องชื่นชมทางโรงโม่หินเขาด้วยนะฮะ
เพราะทางโรงเรียนประสานไปนี่คือเขารีบมาเลยนะครับ
บอกว่าตอนนั้นก็เปิดดูเฟซบุ๊กอยู่เหมือนกันนะ
เพราะเห็นว่าอยู่ใกล้ว่าคนร้ายมันหลบหนีมาทางนี้เนี่ย

ทางผอบอกงั้นช่วยมารับเด็กหน่อยได้ไหม
อยากจะให้มีคนมารับเด็กไปอยู่ในที่ปลอดภัยหน่อย
เพราะมีแต่เด็กเล็กทั้งนั้นชั้นปฐมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ก็เลยไปช่วยเลยนะครับรีบอบพยพเด็กออกมานะฮะ
ซึ่งทางคุณมนชัยบอกว่าตอนที่เอารถกระบะสองคันไปอพยพเด็กเนี่ย
ก็ใช้เส้นทางที่คาดว่าจะเป็นจุดที่ไม่เจอคนร้ายกลางทาง
เพราะชำนาญเส้นทางอยู่แล้วนะ
แล้วก็พาเด็กมาอยู่ที่โรงโม่หินนะครับ
เพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดเนื่องจากเส้นทางนี้เนี่ย
ชาวบ้านจะไม่ค่อยทราบว่าจากโรงเรียนมาทางโรงโม่หินเนี่ยจะมาทางนี้ได้
แต่เส้นทางนี้ลำบากหน่อยต้องใช้รถกระบะโฟร์วิวเท่านั้น

รถกระบะธรรมดายังเข้ายากนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยเอารถกระบะของโรงโม่หินไปรับเด็กมานะครับ
จนกระทั่งมั่นใจว่าเหตุการณ์มันคลี่คลายแล้ว
ตำรวจเนี่ยเจอคนร้ายแล้ว ก็เลยพาเด็กกลับมาส่งที่โรงเรียน
แล้วผู้ปกครองก็มารับเด็กกลับบ้านต่อไป
ทีนี้ผมก็เลยเข้าไปโรงเรียนผมก็บอกเดี๋ยวผมจะขอรับเด็กทั้งหมดเนี่ย
เอาไปเก็บเอ่อไปพักไว้ที่โรงโม่ผมดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
เส้นนี้มันก็ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้นะครับเพียงแต่ว่าเออแต่แต่
แต่ว่าผมรู้ว่ามันจะไปยังไงที่จะทำให้ถึงโรงเรียนได้ ได้ได้ปลอดภัย
แล้วก็พาเด็กกลับมาได้ปลอดภัย ครับ ก็จะ ครับ
แต่ว่าจะต้องเป็นรถโฟร์วิวหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นทางค่อนข้างวิบากครับ
ก็พาไปกับลูกน้องสองคันนะฮะก็แล้วก็ขนนักเรียนจำนวนสองเที่ยวฮะ

ก็รออยู่ประมาณสองชั่วโมงฮะคือเคลียร์ข่าวจนจนเรามั่นใจแล้วว่า คนร้ายเนี่ยก็คือหมดฤทธิ์แล้วไม่ไม่มีอะไรแล้วในพื้นที่เคลียร์
แล้วผมก็เลยพาเด็กนักเรียนกับอาจารย์นะฮะก็กลับไป ส่งที่โรงเรียนคืนอกพ่อแม่เขาครับ
นี่แหละฮะ ก็เลย บอกว่านี่เป็นความเข้มแข็งของชุมชนเลยนะฮะโรงเรียนแล้วก็ชุมชน แล้วก็บ้านวัดโรงเรียนเนี่ยฮะชุมชนเนี่ยฮะ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ด้วยความรวดเร็วเลย ค่ะ